หมู่บ้านเขาเป็นคู่อริกันยกพวกตีกันแล้วก็สาดกระสุนใส่กัน

เพราะว่าตอนที่วัยรุ่นเนี่ยทะเลาะกันน้องออกไปดูไง
โดนลูกหลงกระสุนโดนน้องแล้วน้องก็เสียชีวิตนะคะ
น้องฟิลก็คือนายอิสระผานัทอายุสิบเจ็ดปีค่ะ
น้องเป็นเด็กดีนะคะแต่ว่าต้องมาตายด้วยเนี่ยเรื่องแบบนี้ค่ะ
ล่าสุดความคืบหน้าช่วงสายวันนี้นะคะ
มีผู้ต้องสงสัยที่คาดว่าน่าจะเป็นคนใช้อาวุธปืนเนี่ยยิงเนี่ย
คนเดินทางไปพบกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คนประกอบด้วยนายสุริยันชูครำ

นายปฏิพาณลำเกาะกลางอายุ ยี่สิบ ปี

ไปพร้อมกับผู้ปกครองไปพร้อมกับทนายความ
ไปพบกับตำรวจก็คือร้อยตำรวจเอกชัยพลศรีบุตรดี
รองสารวัตรสอบสวนสพโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดตามหมายเรียก
โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบสวนผู้ต้องหาทีละคน
แล้วก็ตอนที่มีการสอบสวนเนี่ยนะ
ไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวไปฟังการสอบสวน

ว่าทั้งสามคนที่ตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ให้การปฏิเสธทั้งหมดค่ะ
คุณพ่อของหนึ่งในผู้ต้องสงสัย
คุณพ่อก็คือนายอรุณลำเกาะกลางอายุสี่สิบห้าปี

พ่อของผู้ตายก็เป็นญาติห่างกันนั่นแหละ

ตั้งแต่ตอนที่ผู้ตายเนี่ยไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด
แต่สุดท้ายมาทราบว่าน้องเสียชีวิตแล้ว
ส่วนสาเหตุที่ยังไม่เข้าไปพูดคุย
หรือแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้ตาย
เนื่องจากว่าเรื่องมันยังร้อนยังระอุอยู่
ตอนนั้นก็ยังไม่กล้าเข้าไป
แต่ตัดสินใจว่าตอนเย็นวันนี้
จะพาญาติจะไปกับผู้ใหญ่บ้าน
ไปร่วมเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิษฐรรมศพน้องฟิลนะคะ
ส่วนนายสุริยันชูครำอีกหนึ่ง
ผู้ต้องสงสัยตอนนี้ก็ยังคงปฏิเสธ
แล้วก็ไม่ตอบคำถามผู้สื่อข่าวด้วย
ว่าตนเป็นคนยิงจริงหรือเปล่า
ซึ่งนายสุริยันบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้ยิงนะ ผมตามไปทีหลัง ไม่รู้ด้วยว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น แล้วมีการยิงกันตอนไหน
แต่ว่าเอาล่ะเบื้องต้นตอนนี้ตำรวจบอกว่าก็พยายามที่จะรวบรวมพยานหลักฐานโดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะเพื่อที่จะติดตามหาตัวคนร้าย มาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ